ถ้าคุณปลอยกลับกรุงเทพ แล้ว
ใครจะไปงานแต่งของใบตองกับผมล่ะครับ
โว้ย คิดว่าจะรั้งกันไว้เพราะชอบกัน
ที่ไหนได้ รั้งไว้เพราะกลัวไม่มีคนใส่ซองให้แฟนกับตัวเอง
ไอ้คนใจร้าย มันหลอกให้รู้สึกดีแล้วก็เอาการ์ดมาตีแสกหน้า

ไม่ได้ฉีกจริง ฉีกแค่ในมโนก็ยังดี

แล้วจะเอาซองที่ไหนใส่ไปงานใบตองเนี่ย
สงสัยคงต้องใส่ซองขาวแล้วมั้ง
หัวหน้า อืม ถ้าคุณปอยไม่รังเกียจ

ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย จะใส่ซองเดียวกันได้ไง
แล้วต้องเป็นอะไรกันเหรอครับ ถึงจะใช้ซองเดียวกันได้

ถ้าอย่างนั้น ผมขอเป็นแฟนคุณปอยได้ไหมครับ

สิละเขาเอิ้นว่าคนมีทองมีหยองใส่มันก็เหลียวยุบยาบยุบยาบจังซี่ละ
พ่อใหญ่กำนัน
แค่เพราะน้าเหยินมีทองใส่ ก็ทำเอาพ่อคิดไปไกลว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเลยละจ้ะ
ก็ใช่สิลูก มันจะมีอาชีพอะไรล่ะทำให้เรารวยข้ามคืนได้
แล้วไอ้เหยินน่ะมันก็ขี้เกียจจะตาย พ่อว่านะมันต้องกลับไปเล่นการพนันแน่ๆเลย
คิดมากนะพ่อ นายเหยินเขาอาจจะทำงานหนักแบบที่เราไม่รู้ก็ได้นะจ๊ะ
หัวหน้า ดูหนังเรื่องเดียวต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ?
ผมไปซื้อที่ตลาดมานะครับ อ๋อจริงๆมีสูตรด้วยนะ
แต่เอาไว้ใส่ครั้งหน้าครับ
เดทแรกผมก็อยากจะ แต่งตัวเบาๆหน่อย
จ้ะ เบาก็เบา
ไปกันเลยไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารที่อร่อยที่สุดเลย ไปสิ
แม่

อ้าวปอย แม่ก็นึกว่าพ่อ

ก็เห็นว่าไปสืบเรื่องบ่อนกับผู้ใหญ่ตุ๊กกันลูกเอ้ย

งั้นเดี๋ยวปอยอยู่เปิดประตูให้พ่อเขาก็แล้วกันนะ
แม่ไม่ไหวแล้วแม่ง่วงมาก
แม่จะต้องไปนอนให้ครบแปดชั่วโมง
ถ้าไม่ครบแปดชั่วโมง แม่เหี่ยว
หน้าเหี่ยวไม่ได้ลูกคนเป็นนางงามมันต้องหน้าเต่ง

เยอะๆ เดี๋ยวสายฝนจะชี้เป้าเรื่องบ่อนให้นะจ๊ะ

ยากอย่างเงี้ยสายฝนชอบนักเชียร์

ไตไตไตไตไตไตไตไตไต

แล้ว จีบตามสุ

เอ้า เป็นหยังล่ะลูกออย

อุ๊ย แล้วใครล่ะจ๊ะ

ใช้หลอดเดียวกันด้วย
เฮ้ยหรือว่าหนูปอยกับหัวหน้าดอนเขาจะ

หนูกับหัวหน้าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพ่อกับแม่จริงๆนะจ๊ะ

พวกเราแค่ยังหาจังหวะบอกไม่ได้ครับ

แต่ผมรู้จากปากชาวบ้านเนี่ยเลยหัวหน้า พวกเราขอโทษนะจ๊ะ

จ้ะ หัวหน้าเนอะ อืมอยากจะเล่นจริง ไหนแล้ว มานี่มานี่

นี่ พ่อ ก็ตอนแรกๆพ่อก็ยังปลื้มหัวหน้าดอนอยู่เลยนี่จะ

มีใครนอกจากไก่ในเล้าเนี่ยพี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเต็ม
วันเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถึกเดี๋ยวพี่ถึกให้ตังค์เอาเอาไปห้าร้อยนะ โหพี่ระดับ
กำนันถึกห้าร้อยเองเหรอจ๊ะ เอาพันหนึ่งแล้วกันอะปล่อยไปถึก
ก่อน โอ้ย มันต้องอย่าง
จ้ะแม่พี่น่ารักที่สุดเลย โอ้ยไปไปไปกลับไปแล้วไปกลับไปก่อน
กำนันถึกมีเมียน้อยเหรอ เฮ้ย ไอ้ต้อม

มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคำว่าเพื่อน

ป๊อกเก้าสองเด้ง

ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง
ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็น